เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ ตำรวจต้องไขปริศนาว่าเพราะอะไรผู้ชายคนนี้ถึงเสียชีวิตคาที่ เลยคือโดนยิงอะค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะตำรวจไปตรวจสอบดูตรงนี้มันเป็นแท้งประปา จุดตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ไปเจอศพผู้ชายซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบเป็นตำรวจจากส ครับ ครับใช่ฮะ อา

จากชาวบ้านแถวนั้นก็คือปั้งเสียงเดียวที่ได้ยินแล้วก็เป็นเสียงรถยนต์
ผู้ก่อเหตุอาจจะขับรถมาแล้วก็ก่อเหตุใช่ไหม
ตำรวจพาแม่พาภรรยาของผู้ตายมาจุดตรงนี้
แล้วก็ถามสอบถามก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคุณผู้ชม
เพราะว่ากลางดึกคืนนั้นมีคนขับรถยนต์มา
พาตัวนายสิทธิชัยออกจากบ้านไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ขับรถมา
มารับเป็นใครแล้วรับนายสิทธิชัยไปทำอะไรมารู้อีกทีนึงเนี่ย
โอ้โหนายสิทธิชัยถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำพยานแวดล้อม
รวมรวมหลักฐานเพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มผู้เกาะเหตุ